เกิดเหตุฆ่าโหดยัดศพใส่กระสอบครับ
ตามหาผัวหายตัวไปหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
ไปเจออีกทีกลายเป็นศพถูกยัดใส่ในกระสอบ
สงสัยเพื่อนรุ่นพี่ที่ผัวรู้จักมากที่สุดเลย
ตอนแรกเขายังไม่ยอมรับสุดท้ายจนมุมด้วยวงจรปิด
ลองดูหลักฐานเลยครับหลักฐานเด็ดฮะ
นี่ครับทำให้เขายอมคายความจริงออกมา
แล้วบอกว่าก็ผู้ตายพูดจาไม่เข้าหู
ก็เลยเอาจอบฟาดจนตายแล้วก็ยัดศพใส่กระสอบทิ้งน้ำ
นาฬิกาสามสิบหกนาทีวันที่สิบสองสิงหาคมครับ

จับภาพวินาทีที่มีนายชัย
หรือว่านายวิชัยอายุ สี่สิบเจ็ด ปีครับ
น่าจะเป็นช่วงเวลาหลังจากก่อเหตุ
ฆ่านายกนกพลหรือว่าในกุ้งอายุสามสิบเจ็ดปี

แล้วขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างหรือว่าซาเล้ง
แล้วมีกระสอบปุ๋ยสีขาวเนี่ย
ปิดร่างของผู้ตายอยู่ครับ

ในพื้นที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
ไปดูกันต่อภาพวงจรปิดอีกมุมหนึ่งครับ
จับภาพนายวิชัยขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
หรือว่าซาเล้งผ่านหน้าร้านค้าไปยังจุดทิ้งศพ
นี่นะฮะซูมใกล้ ๆ ให้เห็นชัด
เนี่ยครับบนซาเร้งเหมือนมีร่างใคร
แล้วก็มีถุงกระสอบเนี่ยปิดบังเอาไว้
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
ทางที่เขามุ่งหน้าไปวงจรปิดทั้งหมดนี้
เป็นหลักฐานมัดตัวนายวิชัยดิ้นไม่หลุดครับ
หลังก่อเหตุจริงแล้วเขาก็ไม่ได้หลบหนีนะครับ
สุดท้ายก็ถูกจับกุมได้ในที่สุด
จากจุดที่เกิดเหตุจนกระทั่งไปเจอจุดที่พบศพ
กิโลกว่า
คดีนี้ตำรวจสพบ้านไผ่ลงพื้นที่ตรวจสอบ
ริมหนองน้ำสาธารณะบ้านโศกจานครับ

รับแจ้งจากชาวบ้านว่าไปเจอกระสอบปุ๋ยถูกทิ้งเอาไว้
กระสอบใบนี้ตรวจสอบแล้วพบร่างผู้ตาย
นอนคุดคู้อยู่ในกระสอบนะฮะ
ร่างของ นายกนกพลหรือว่าในกุ้งนั่นเอง
เมียของในกุ้งชื่อว่าคุณนัทยา
บอกว่าบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้ สิบสอง สิงหา

วันหยุดเนื่องในวันแม่แห่งชาติ
ลูกสาวเท่าแก่เขาพาครอบครัวไปเที่ยว
ฉันกับผัวก็เลยชวนกันไปนั่งกินข้าว
กุ้งพาฉันไปนั่งกินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง

ระหว่างนั้นในชัยคนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์มาหา

เมียของในกุ้งและพี่สาวของนายวิชัย

พากันออกไปซื้อเหล้าและกับแกล้มมาเพิ่ม
พอกลับมาที่ร้านประมาณห้าโมงเย็น
เธอก็งงแล้วในกุ้งหายไปไหนเนี่ย
พอถามในชัยบอกว่ากลับไปกับหลานชายแล้ว

หลานบอกไม่รู้เรื่องเลย

เมียในกุ้งก็เลยกลับไปถามในชัยอีกครั้งหนึ่ง
นายชัยก็ยืนยันหนักแน่นว่า

ก็กะว่าเดี๋ยวคงกลับมาแหละตอนเช้า
ตลอดทั้งคืนกระสายกระสับนอนไม่หลับ
จนกระทั่งตีห้าเจ้าของร้านอาหาร
นำรองเท้าของในกุ้งมาให้แล้วบอกว่า
เจอกองเลือดแถวที่นั่งกินเหล้าด้วยนะ

แล้วมีรอยเลือดอยู่ตรงที่นั่งกินเหล้า

เขาบอกว่าเห็นในชัยขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง

มีกระสอบปุ๋ยเอาไปโยนทิ้งลงหนองน้ำ

คำบอกเล่าจากเด็กเพียงแปดขวบ

จนกระทั่งรู้ว่าอ้าวหายตัวไปนาน

พอได้ข้อมูลเหล่านี้มาครับ

มั่นใจว่าผัวฉันถูกฆ่าแน่

ในชัยเพื่อนรุ่นพี่ของในกุ้งนั่นเอง

ซ้ายมือของจอนะครับผู้ตาย

ว่าที่ผ่านมาฉันเองในกุ้งเอง

อาหารมาให้กินกัน ก็รักเหมือนพี่เหมือนน้อง
ไม่คิดว่าต้องมาเจอแบบนี้แล้วพอเขาบอกว่า
เขาเอาจอบมาฟาดหน้าฟาดหัวผัวฉันเนี่ย
ใช่ไหมกินแฟนจะเรียกมันกินตลอด อืม คือดีดีดีน้ำตลอดบ่รู้ว่าบ่รู้จักสาเหตุมาขาเพราะอีหยังเพราะ ว่าแฟนฉันนี่ดีกับมันทุกอย่าง ซื้อให้มันกินทุกอย่าง มันไม่เคยได้โจกไม่ได้แฟนฉันซื้อให้มันกิน อ๋อบ่คิด อืม อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่คิดเลยว่าต้องมาเจอแบบนี้นะฮะ
คนที่รักกันแท้ทำไมต้องมาทำกันแบบนี้
วันนี้คุณไกด์ธนกรนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ
จอบที่มีคราบเลือดติดอยู่ก็เป็นอาวุธสังหาร
ที่ในชัยเขาบอกว่าเอาจอบไปฟาดในกุ้ง

หลังจากที่ตอนนั้นก็กินเหล้ากันมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ

เป็นกระสอบยัดศพในกุ้งด้วยครับ
นางวิไลวันเป็นพี่สาวของนายชัย

ตอนที่ทุกคนกำลังนั่งดื่มกันอย่างสนุกสนานเนี่ย
ไม่เห็นว่าทั้งคู่ก็คือตัวในกุ้งกับนายชัย

ส่วนตัวของพี่เองแล้วก็เมียในกุ้งเนี่ย

พอกลับมาอ้าวสองคนนั้นหายไปไหนแล้วล่ะ

เธอเองเนี่ยคงไม่ประกันตัวน้องชายหรอกครับ

ก่อนหน้านี้เคยจะฆ่าเธอหลายครั้ง

ลูกเพิ่งจะเอาดอกมะลิมากราบเท้า

เนื่องในวันแม่ แต่พอ ค่ะ

เป็นคนก่อเหตุจริงพ่อและ
แม่ช็อกและเสียใจมาก

บอกเหมือนกันฮะไม่ประกันตัวหรอก
ก็เหมือนกับพี่สาว ชาวบ้าน

ไม่ยุ่งเลยนะตอนนั้นผมไม่คิดไง

นี่คือตกใจมากครับ
มาอันดึงสอบขึ้นซอยนะเสียวมา

ว่าหมามันตายมัน

เขาว่าไงเขาว่า
หมาสามตัวอืม

หรือแข็งหรือจังไหน

มันจะรู้จักว่ามันหมาคือคนนี่มันมันจะสัมผัสได้

ดึงแต่ขอบถุงพริกปั๊บเลยนะ

ชาวบ้านในหมู่บ้านพูดถึงเรื่องนี้กัน
โจทย์จันกันเยอะมากครับทุกคนก็มีคำถาม
ในชัยไปฆ่าในกุ้งทำไม คำสารภาพของนายชัยครับ อืมค่ะ
ก็คือเขาบอกว่าพอกินเหล้าแล้วในกุ้งพูดจาไม่เข้าหู
ทะเลาะกันแตกคอกันครับเลยบันดาลโทษะคว้าจอบฟาดเข้าไทยทอย
และทุบเข้าที่หน้าจนในกุ้งตายคาที่นะฮะ
จากนั้นเอาจอบฟาดที่ไทยทอยและใบหน้าอีกครับเอากระสอบปุ๋ยในที่เก็บของมาใส่ศพ
แล้วไปยืมซาเล้งพ่วงข้างของญาติเนี่ยขนศพไปทิ้ง
ซึ่งญาติเขาก็ไม่รู้ว่าจะเอารถไปขนศพปกติเนี่ยนายชัยเขาก็มายืมรถใช้อยู่บ่อย
ไปใช้แล้วก็เอามาคืนแต่รอบนี้นี่ ญาติเองก็ตกใจ
โอ้โหให้ยืมรถไม่คิดว่าจะเอาไปขนศพคนนะฮะ
หลังทิ้งศพเสร็จแล้วกลับมาที่บ้านอาบน้ำปะแป้งแล้วนอนพักผ่อน
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอกลางคืนก็เอามะลิไปไหว้แม่
ตามที่พ่อและแม่ของผู้ก่อเหตุบอก
คุณไกด์ธนกรได้ภาพวงจรปิดหน้าร้านขายของชำประมาณเจ็ดโมงครึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมา
เดี๋ยวลองดูหน่อยครับนี่คือภาพหลักฐานสำคัญอีกหนึ่งชิ้นฮะ
ปรากฏว่านายชัยเนี่ยสวมเสื้อคอคอปกลายขวางสีฟ้าสลับน้ำเงินใส่กางเกงขาสั้น
คาดผ้าขาวม้าที่เอวครับนี่ฮะขี่รถซาเล้งมาเข้าไปซื้อเหล้า
ซื้อเหล้าดื่มตามปกติเหมือนไม่ได้มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น
นี่ฮะเดินเข้ามาแล้ว นี่ฮะเตรียมหยิบเงินจ่ายครับ อืม
ซึ่งตอนนั้นเองชาวบ้านเขารู้แล้วว่าในกุ้งตายนะครับ แล้วก็เริ่มพูดกันเรื่องนี้แล้ว
ในกุ้งตายแล้วโดนยัดใส่กระสอบศพสยดสยองมากเลย
แต่ตัวของนายชัยเองนิ่งและปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องครับ
ซื้อเหล้าเสร็จเดินออกไปเห็นไหมยังปะแป้งขาวอยู่เลยนั่นนะฮะ
ก่อนที่ตำรวจจะไปจับกลุ่มตัวแล้วก็สอบปากคำจนกระทั่งสารภาพสิ้น
จนมุมด้วยหลักฐานและก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายครับ